ปัญหากำมันตรังสีรั่วไหลนั้นถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับในการฟื้นฟู
ประชาชนที่มีบ้านอยู่ในรัศมีอันตราย ยี่สิบ กิโลเมตร
โรงไฟฟ้ายังคงไม่แน่ใจในเรื่องของความปลอดภัย

เริ่มมีบางเมืองที่ทางการอนุญาตให้กลับไปอยู่ได้
แต่ก็มีเพียงผู้สูงอายุเท่านั้นที่กลับไปอยู่
ส่วนคนหนุ่มสาวต่างก็มองนะครับว่า
ไม่มีอนาคตอะไรเหลือไว้ให้กับพวกเขาแล้ว
และนั่นอาจจะทำให้เมืองเมืองนั้นต้องถึงจุดจบในที่สุด
เราจะพาคุณผู้ชมครับเข้าไปดูสภาพเมืองที่ได้รับผลกระทบ
หลังเวลาผ่านไปแล้ว ห้า ปีครับ
นี่คือสภาพของเมืองนาฮาระห่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกุชิมะ
ไปราว ยี่สิบ กิโลเมตร ที่ยังเต็มไปด้วยถุงดำที่บรรจุขยะ
และสิ่งของปนเปื้อนกำมันตรังศรี
รั่วไหลจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เมื่อ ห้า ปีก่อน
ถุงดำนับร้อยถุงเหล่านี้ยังคงเป็นสิ่งย้ำเตือนจิตใจ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกนี้ว่า
พื้นที่นี้ถูกทำลายไปอย่างไรบ้างจากเหตุภัยพิบัติดังกล่าว
และแม้ว่าทางการจะเปิดให้ประชาชนในเมืองนี้เป็นเมืองแรก
ที่อยู่ในรัศมี ยี่สิบ กิโลเมตรจากโรงไฟฟ้า
สามารถกลับเข้ามาอยู่อาศัยได้

จะเป็นต้นแบบในการฟื้นฟูเมืองให้แก่เมืองอื่น
ที่ได้รับผลกระทบจากสารกำมันตรังสีรั่วไหล
แต่ก็มีประชาชนจำนวนน้อยมากที่กลับเข้ามาในพื้นที่
โดยจากจำนวนผู้อยู่อาศัยราว สี่ร้อยสี่สิบ คน
ซึ่งส่วนใหญ่กว่าร้อยละเจ็ดสิบเป็นผู้สูงอายุ
มีชาวบ้านไม่ถึงร้อยละหกเท่านั้นที่กลับเข้ามาในพื้นที่
โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวที่แทบจะไม่กลับเข้ามาเลย
เพราะพวกเขาต่างมองว่าที่แห่งนี้ไม่มีความหวัง
และไม่มีอนาคตใดเหลือให้พวกเขาแล้ว
โทคูโอฮายากาวะพระสงฆ์วัยเจ็ดสิบหกปี
ซึ่งเดินทางกลับเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่เดือนกันยายน
หลังคำสั่งอพยพถูกยกเลิกบอกว่า
สภาพแวดล้อมเมืองนี้ไม่น่าอยู่อีกต่อไป
และเขาไม่รู้สึกสบายใจและปลอดภัยเหมือนเมื่อก่อน
และเมื่อเขาย้ายกลับเข้ามาเขาก็เห็นว่า
เมืองนี้ในท้ายที่สุดต้องพบกับจุดจบ
ยิ่งเมื่อคนหนุ่มสาวไม่กลับเข้ามา
เศรษฐกิจที่นี่ย่อมยากที่จะขับเคลื่อนไปได้

มาอยู่ที่ราว สองหมื่น ล้านเยน
หรือประมาณ ห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาท
ครึ่งหนึ่งของงบที่ได้มาเพื่อนำมาฟื้นฟูเมือง
ขณะที่รายได้จากการเก็บภาษีของเมืองนาฮาระเอง
คิดเป็นเพียงร้อยละเจ็ดของงบประมาณเท่านั้น
นักการเมืองท้องถิ่นยอมรับว่า
ถ้ายังคงอยู่ในสภาพที่ต้องพึ่งพารายได้
หรือเงินสนับสนุนจากส่วนกลางต่อไป
เมืองนี้คงไม่สามารถอยู่ต่อไปได้
ปัจจุบันนี้ยังคงมีคนงานจากนอกเมืองเกือบ หนึ่งพัน คนที่ถูกจ้างมาเพื่อทำหน้าที่เก็บกวาดความเสียหาย และสิ่งของปนเปื้อนกัมมันตรังสี และอาศัยอยู่ในเมืองนาฮาระ โดยเช่าบ้านของประชาชนที่ไม่ประสงค์จะย้ายกลับมาอยู่อาศัย โดยจำนวนของคนงานเหล่านี้ยังมากกว่าพลเมืองในพื้นที่ที่ย้ายถิ่นฐานกลับมามากกว่าเท่าตัว อนาคตของเมืองนี้จึงต้องขึ้นอยู่กับคนรุ่นใหม่ที่จะตัดสินใจย้ายกลับเข้ามาหรือไม่
เวิร์ต สำหรับเหตุแผ่นดินไหวและสึนามิครั้งรุนแรงในญี่ปุ่น
ส่งผลให้ประชาชนกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน
ที่อาศัยอยู่ใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกูชิมะ

โดยยังมีผู้อพยพราวร้อยละสิบที่ยังอาศัยอยู่ในที่พักชั่วคราว
ขณะที่ส่วนใหญ่ต่างย้ายถิ่นฐาน
ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองอื่นแล้ว

หัวหน้าบริหารจัดการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกูชิมะ
แถลงข่าวก่อนหน้าที่จะครบรอบเหตุการณ์
ภัยพิบัตรซึนามิในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ว่า
จนถึงขณะนี้ทีมปฏิบัติการยังไม่สามารถชี้จุดที่แน่ชัดได้ว่า
แท่งเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่หลอมละลายรั่วไหลจากจุดใด
แม้จะผ่านเหตุการณ์นี้มานานถึง ห้า ปีแล้วก็ตาม
อย่างไรก็ตามเขายืนยันว่ากระบวนการทำความสะอาดพื้นที่
และการบำบัดน้ำปนเปื้อนที่ปล่อยจากโรงงาน
เพื่อป้องกันการรั่วไหลลงสู่ทะเลมีความคืบหน้าไปมาก
และพยายามไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้
รัฐบาลญี่ปุ่นยังคงล้มเหลวต่อการจัดการปัญหาการรั่วไหลของกำมันตรังสี
ที่ยังพบกับมันตรังสีปนเปื้อนในทะเลระดับสูง
และไม่ปลอดภัยต่อประชาชนที่จะกลับเข้าไปอาศัยอยู่ในเขตฟุกุชิมะ จุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์